มีคุณพ่อคนหนึ่งนะครับร้องเรียนขอความเป็นธรรม
บอกว่าช่วยตรวจสอบพระรูปนี้หน่อยได้ไหม
จนกระทั่งเนื้อแตกหลังลายไม่พอครับ

และงุบงิบทุนการศึกษาของเด็กอีกด้วย

นี่คือภาพหลักฐานที่พ่ออ้างว่า
นี่แหละคือแผลที่พระเนี่ยตีลูกพ่อจน

น่องแตกหลังลายเป็นรอยฟกช้ำอยู่แบบนี้ครับ

บาดแผลของเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ครับ
ซึ่งทางครอบครัวอ้างว่าถูกพระต้อย
เป็นพระอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งเขี้ยนตีด้วยหวาย

มีรอยฟกช้ำเต็มเนื้อเต็มตัวไปหมดครับ
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวไทยรัฐทีวี
ไปพูดคุยกับคุณพ่อของเด็ก
คุณพ่อเนี่ยอายุสี่สิบสองนะครับ
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อช่วงปี หกสี่
พ่อไม่มีเงินหรอกช่วงนั้นโควิดมันระบาดด้วย
ก็เลยให้ลูกชายไปอยู่ที่วัด

อยู่กับพระอาจารย์ต้อยที่ สุราษฎร์ธานีครับ ค่ะ
ถัดมาพฤศจิกายนปี หกห้า
พบว่าลูกถูกตีจนเนื้อแตก

เรื่องผ้าขนหนูที่ลูกเนี่ยไปหยิบมาผิด
ลูกไปหยิบของพระอาจารย์ต้อยมาใช้
แล้วเหมือนกับพระต้อยไม่พอใจก็เลยตีครับ

พ่อบอกว่าโอ้โหแบบนี้เกินไปแล้วนะ
พอพระต้อยรู้อ้าวดุเด็กครับพ่อบอก
ดุลูกพ่อบอกว่าเรื่องแค่นี้ทำไมต้องไปฟ้องพ่อด้วย
แล้วเด็กเขาแอบอัดคลิปเสียงเอาไว้เป็นหลักฐานครับ

นี่ครับนี่คือหลักฐานที่พ่อเอามาเปิดให้ฟัง
และนี่คือภาพที่พ่อบอกว่าเขาเอาไม้แบบนี้มาตีลูกผม

ตอนแรกนึกว่าไม้เรียวอันนี้หนามากไม่เรียวเลยนะคะ
โอ้โหเป็นไม้รวกใหญ่มากนะครับ
โอ้โหใหญ่กว่านิ้วก้อยผมอีกมั้งเนี่ย

พ่อเลยบอกว่านี่พ่อเจ็บปวดแทนไปหมดแล้วเนี่ย
เพราะว่าลูกพ่อนี่คงระบมทั้งกายและใจ

เห็นว่าชอบฉันอาหารช่วงกลางคืน
เล่นพนันออนไลน์ทั้งสล็อตแล้วก็บาคาร่า
มีหลักฐานโอนเงินเข้าบัญชีพนันด้วย

พระต้อยชอบใช้ให้เด็กวัดไปซื้อเหล้าขาวมาใส่ขวดน้ำดื่ม
แล้วก็ยังมีประเด็นงุบงิบเงินของลูกชาย
ได้ทุนมาจากโรงเรียนพันห้า

แล้วบอกว่าต้องโอนกลับมาให้บัญชีพระต้อย

พ่อยืนยันว่าไม่ได้กลั่นแกล้งพระต้อยนะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อย

ความที่ว่าเราไว้ใจเขาเป็นพระนะ แล้วก็จนมาเกิดเรื่องนี้จนพระอาจารย์น้องใหม่อัดเสียงคลิปมาบอกว่า กูตีไปเนี่ยมึงฟ้องพ่อทำไม ทำไมพ่อมึงช่วยอะไรได้ประมาณเนี้ย ผมก็เลยเห็นแผลลูกก็ไม่ค่อยสบายใจไงที่ได้ยินมาเนี่ย กินเหล้าเนี่ยคือยังยังยังไม่ฟันธงนะแต่ถ้าเผื่อเล่นการพนันมี

ในขณะที่ตัวของน้องอายุ สิบสี่
บอกว่ารู้เห็นการกระทำของพระต้อยหมดเลย

ในวันก่อนลองขึ้นภาพเทียบกันก็ได้ครับ

แต่หลังเนี่ยตั้งแต่มีข่าวว่าไปยุ่งเกี่ยวกับพนันเนี่ย

ในการมาถวายมากขึ้นด้วยนะครับ

ฟังความจากฝั่งของพระต้อยกันหน่อยครับ
เราลงพื้นที่ไปเลยครับที่สำนักสงฆ์บ้าน
พระรูปนี้คือพระต้อยหรือพระอาจารย์ต้อยครับ
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นหัวหน้าสำนักสงฆ์
ท่านยืนยันถึงความบริสุทธิ์ใจเลยบอกว่าบวชมาสิบสี่พรรษาแล้ว
ในวัดในสำนักสงฆ์เนี่ยมีเด็กต้องดูแลอีกกว่าสิบคน

หนึ่งในสามก็คือเด็กผู้ชายคนนั้นแหละ
ที่มาร้องเรียนว่าอัตมาไปรังแก่เขานั่นแหละ
เด็กคนนี้อัตมาบอกเลยว่าพฤติกรรมเกเร
มักชกต่อยรังแก่เพื่อนรีดไถเงินเพื่อน
จนมีพ่อแม่ผู้ปกครองคนอื่นมาร้องเรียนอยู่เป็นประจำ

เพื่อจะเอาไปเติมเกมแล้วพอถูกจับได้เลยทำ
โทษโดยตีด้วยไม้เรียวนี่นะครับ และนอกจากนี้แหกกฎระเบียบโรงเรียน ซึ่งเด็กทุกคนต้องเอาโทรศัพท์เนี่ยมาฝากไว้ที่กุฏิ
แต่กลับชาร์จสายทิ้งไว้หลอกๆฮะ

ยังไม่หมดฮะชอบขโมยสิ่งของภายในวัด

แต่ว่าตัวของอัตมาขอร้องเอาไว้
นี่คือภาพหลักฐานที่พระอาจารย์ต้อยบอกว่า
ต้องฝากมือถือนะเก็บไว้ที่กุฏิ

และนี่น่าจะเป็นภาพบรรยากาศในห้องเรียนหรือเปล่า

ขโมยผ้าขนหนูของพระอาจารย์ไป

พอถูกถามเขาทำพฤติกรรมยังไงรู้ไหมคุณโยม

ก้าวร้าวบอกว่าเดี๋ยวซื้อใหม่ให้ก็ได้

จนกระทั่งพ่อของเด็กไปร้องเรียน

แล้วอาตมาไม่เคยไปเล่นพนันออนไลน์

ฟังพระอาจารย์จ้อยยืนยันครับ แต่โดยพฤติกรรมของเด็กอะ หนึ่ง ลักเล็กขโมยน้อยเก่ง ครั้งที่พีคสุดลักหลังสุดก็คือลักเงิน แปดพันบาทของพระอาจารย์แล้วก็พฤติกรรมที่โรงเรียนก็ดีเรื่องการไปโรงเรียนแล้วก็
ก็จะฟ้องมาเสมอเรื่องไปซ้อมเพื่อนเพื่อที่รีดไถตังค์เพื่อนในห้องเรียนทุกครั้งที่โดนพระอาจารย์ลงโทษพระอาจารย์

จะต้องว่าเด็กทุกคนเลยนะถามสามารถถามเด็กได้เลย

ว่าต้องทำโทษแล้วนะถึงขั้นต้องทำโทษแล้วนะถ้าแบบนี้

พระอาจารย์ต้อยหรือว่าพระต้อยก็ชี้แจงแบบนี้
พร้อมทั้งคลิปหลักฐานให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งว่า
บรรยากาศที่โรงเรียนที่มีการร้องเรียนมาว่าเด็กเนี่ย
ไปรีดไถเงินทำร้ายเพื่อนในห้องเรียน
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทางพระอาจารย์ชี้แจงมานะครับ
อีกหนึ่งประเด็นครับเรื่องของเงินทุนการศึกษา หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เรื่องนี้ไปคุยกับคนกลางเลยฮะผอโรงเรียน
พอชี้แจงบอกว่าเด็กที่อยู่ในปกครองของพระอาจารย์ต้อย
ก็มีแค่น้องผู้ชายคนที่เราเห็นกันตั้งแต่ตอนแรกนั่นแหละ
บอกว่าโดนตีจนเนื้อแตกแล้วก็พระอาจารย์ต้อยบอกว่าเขาเป็นเด็กเกเร
นี่นะฮะเด็กคนนี้ได้ทุนตั้งแต่ชั้นประถมหก
แล้วก็จ่ายให้กับผู้ปกครองเด็กมาโดยตลอด
จนกระทั่งปีนี้จ่ายให้กับพระอาจารย์ต้อย
เนื่องจากเห็นว่าเด็กนั้นอยู่ในความดูแลของพระอาจารย์มานานกว่าสองปีแล้ว

ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นปัญหาเรื่องเงินหรือเปล่า
ที่อาจจะทำให้พ่อเด็กเขาไม่พอใจ
แต่ยอมรับว่าตอนนี้เป็นห่วงมากที่สุดก็คือ
อนาคตทางการเรียนของเด็กเนี่ยสิ
เพราะว่าพอเรื่องมาเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย

หรือว่าจะมีเพื่อนมองเขายังไง ขั้นตอน
สภาพจิตใจของเด็กนี่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะครับ

เดี๋ยวจะอัปเดตให้ทราบต่อไปนะฮะ